ดูข่าวนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะโดยเฉพาะใครที่มีลูกเล็กนะคะ
คือเข้าใจแหละว่าพ่อแม่อยากจะเสริมพัฒนาการให้ลูกที่ขอนแก่นค่ะ
พ่อไปซื้อตัวต่อที่ลักษณะเป็นแม่เหล็ก ท่อนหนึ่งสักประมาณ สองจุดห้า เซน
เอามาต่อเป็นรูปแบบต่างเนี่ยเสริมจินตนาการพัฒนาการให้ลูก
มันจะดูดกันได้ใช่ไหม หวังดีค่ะมันดูดกันได้
แล้วปรากฏว่าเด็กอายุหกขวบเด็กชายค่ะ
เอามาต่อกัน สองจุดห้า เซน หก อัน ยาวสักประมาณ สิบห้า เซนค่ะ

คงจะกลืนทีละแท่งทีละแท่งแล้วมันไปดูดกันข้างใน
มันไปดูดกันข้างในหกท่อน

ก็สิบห้าเซน โอ้โหสิบห้าเซนค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชม

ลูกปวดท้องพ่อแม่พาไปโรงพยาบาล

สุดท้ายคุณหมอตอนแรกตรวจไม่เจอ
ตรวจไม่เจอก็เลยต้องเอาตัวไปเข้าเครื่องเอ็กซอเรย์
หาสาเหตุหน่อยซิว่าปวดท้องเกิดจากอะไร
เพราะทีแรกพ่อกับแม่ก็ไม่รู้ว่าลูกปวดท้องเพราะอะไร

สุดท้ายคุณหมอศัลยแพทย์นะคะ
พาตัวน้องเข้าเครื่องเอ็กซาเรย์ปรากฏว่า

มันต่อกันความยาวสักประมาณสิบห้าเซนติเมตร

ทุกคนงงมากมันไปอยู่ได้ยังไง เนี่ย ครับ
จากการสอบถามพ่อของน้องค่ะ
คุณหมอคาดว่าไอ้แท่งโลหะที่เจอในช่องท้องของน้องเนี่ย
น่าจะเป็นเพราะว่าจังหวะที่น้องไปเล่นไอ้ตัวต่อแท่งแม่เหล็กเนี่ยนะคะ ครับ
น้องเนี่ยกลืนเข้าไปกินเข้าไปในช่องท้อง

อาจจะเข้าไปทีละชิ้นสองชิ้นชิ้นสองชิ้น

ใช่ พอไปต่อกันหกท่อนปุ๊บ
มันกลายเป็นสิบห้าเซนติเมตร
คุณหมอบอกว่าปรึกษาพ่อแม่ต้องผ่านะ
ผ่าตัดเอาท่อนสิบห้าเซนติเมตรออกมา
พอเอาออกมาปุ๊บเป็นท่อนแม่เหล็กค่ะ
สีดำสามท่อนสีขาวสามท่อน
คุณผู้ชมเดี๋ยวฟังเสียงคุณหมอเล่ากันหน่อยนะคะ
ตัวต่อเนี่ยมันจะดูดกันแรงมาก

ถ้าเอาไปวางใกล้ๆกันเนี่ยมันจะมาต่อกันเองได้
ก็จากที่เราดูในภาพเมื่อขยายภาพดูเนี่ย
มันจะเป็นตัวต่อชิ้นเล็กๆสั้นๆประมาณสักนิ้วหนึ่ง
แล้วไปต่อกันติดต่อกันอยู่ประมาณหกชิ้น
ความยาวของตัวต่อทั้งหกชิ้นก็ประมาณครึ่งฟุตนะฮะ

ว่าเป็นอะไรคุณพ่อก็มาช่วยเฉลยให้ ครับ เอ่อ เด็ก พอเราเจอว่าเป็นตัวต่ออย่างนี้ ตอนนี้อาการเด็กเป็นไงครับ
ที่เราพบบ่อยๆอยู่เรื่อยๆอีกอันหนึ่งก็จะเป็นช่องจ
นะครับรูหู นะครับเด็กมักจะเอาไปใส่
จะมีตั้งแต่ลูกปัดนะครับ พวก อะไรยางลบ นะฮะ พวกแม้แต่ฟองน้ำ นะฮะโฟมนะฮะชิ้นเล็กๆเนี่ยนะครับ
เด็กชอบเอาไปยัดนะครับ นะอันนี้ก็เป็นธรรมชาติของเด็ก
เพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อแม่อาจจะต้องคอยระมัดระวังคอยดูนะ
ธรรมชาติของเด็กนะอยากรู้อยากลองบางทีรูจมูกบ้างรูหูบ้างเอาไปยัดไปใส่
เพราะฉะนั้นคุณหมอก็เตือนมานะคะโดยเฉพาะเด็กอายุ หนึ่งถึงเจ็ด ขวบนี้ต้องดูแลกันเป็นพิเศษ